ท่านผู้ชมครับวันนี้มีพิธีลอยอังคารเท่ากระดูกของโรเบิร์ตสายควันดาราตลกชื่อดังนะฮะ
เพิ่งเสียชีวิตนะครับโรเบิร์ตสายควันหรือว่าพี่เบิร์ตนะฮะ
วันนี้คุณบอลเชิญยิ้มภรรยาของพี่เบิร์ตแล้วก็ครอบครัวแล้วก็เพื่อน
ศิลปินดาราตลกนะครับก็ไปร่วมพิธีกันนะครับ
เมื่อช่วงเช้าประมาณสิบโมงครึ่งเนี่ยฮะครอบครัวของโรเบิร์ตสายควัน แล้วก็บอลเชิญยิ้มนะครับ
เพื่อนพี่น้องศิลปินตลกนำเท่าอัฐิส่วนหนึ่งของพี่โรเบิร์ตไปลงเรือนะครับเพื่อลอยอังคาร
ก็ไปลอยอังคารที่แม่น้ำบางปะกงนะครับที่ฉะเชิงเทรานะฮะในจุดที่เรียกว่าหัวมังกรนะฮะจุดตรงนั้นนะครับ
ในพื้นที่ของวัดหลวงพ่อโสธรที่ขึ้นเทียบท่าเรือไปนะครับเพราะว่าพี่เบิร์ดเขา ศรัทธาแล้วก็เคารพนับถือหลวงพ่อโสธรมากนะครับ
ตลอดเวลาที่ล่องเรือไปนะฮะที่ผู้สื่อข่าวเราก็ติดตามไปด้วยเนี่ยนะครับพบว่าคุณแจ๋วภรรยาของพี่เบิร์ดนี้ก็นั่งจับรูปสามีตลอดเวลานะครับสีหน้าแววตายังโศกเศร้านะครับยังเสียใจอยู่นะครับ
เดี๋ยวดูนะฮะบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะครับ
มันคือความผูกพันที่ ที่ถามว่าอยากเก็บไว้ไหมอยากเก็บเอาไว้แต่เราเก็บไว้บางส่วนละ แต่อีกส่วนหนึ่ง ให้เขาไปอยู่ในที่ ที่เขามีความสุขในที่ที่เขารู้สึกร่มเย็น
พี่เบิร์ดอยู่กับหลวงพ่อโสธร อยากให้อยู่ในสิ่งที่ คนพี่น้องประชาชนที่กราบไหว้และศรัทธา อยากให้เขาเกิดชาติหน้าฉันใดเขาได้เกิดมาเป็นเผื่อใครมาขอลูกของหลวงพ่อใช่ไหมฮะผมว่าหลวงพ่อได้คัดกรองพี่เบิร์ดเนี่ยได้กลับมาเกิดอีกให้เขาได้รับรู้แล้วกันเนาะว่าพี่น้องทุกคนที่มาเนี่ยรักพี่นะ รักพี่จนวันสุดท้าย ทีนี้มันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่คุณบอล
เชิญยิ้มวันนี้เขาคุยกับเรานะฮะเพราะว่าก็อย่างที่ทราบงานชาปนกิจศพของโรเบิร์ตสายควันเนี่ยเพื่อนพี่น้องหรือว่าครอบครัวเขาจัดให้อย่างยิ่งใหญ่มากมีการสร้างเมนลอยด้วยแล้วมีผู้ชายคนนี้ฮะหรือจะผู้หญิงหรือจะใครก็ไม่รู้อ่ะเอาเป็นว่าบุคคลคนนี้เขาโพสต์โพสต์ข้อความอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยฮะบอกจะ

ถ้าไม่งั้นผมจะแช่งคุณต่างนานา
เพราะคุณทำกับพี่น้องของผมแบบนี้

ไม่ถามก็ไม่ได้นะฮะเพราะว่าเขาเป็นผู้ที่สนิทสนมแล้วก็รักกันเหมือนพี่น้องแท้กับคุณโรเบิร์ตสายควันนะฮะ
เพราะว่ามีคนคนหนึ่งเขาส่งข้อความมาทางไอจีของคุณบอลเชิญยิ้มเขียนใต้ภาพแล้วก็คอมเมนต์ส่งอะไรมาบอกอย่างเงี้ย
ประมาณว่าพี่เบิร์ตเนี่ยเขาไปเข้าฝัน แล้วก็กระซิบเรื่องตัวลงตัวเลขบอกให้จำเลขวันเกิดพี่เบิร์ตให้ดีนะ
วันตายของพี่เบิร์ตด้วยนะครับพี่เบิร์ตนี่เขาเกิดเจ็ดพฤศจิกายนพศสองห้า
แล้วก็เสียชีวิตสิบเก้ากันยายนสองห้าหกสามนะฮะอายุก็ห้าสิบสี่ปีนะครับ
เรื่องนี้คุณบอลเชิญยิ้มบอกว่า ไม่เชื่อนะฮะ เพราะว่าข้อความที่คนที่เขาบอกเนี่ยเขาว่าพี่เบิร์ดไปเข้าฝันอะไรเนี่ย ค่ะ
ในส่วนตัวพี่บอลนะเขาบอกเขาไม่เชื่อ เพราะโดยปกติแล้วคุณโรเบิร์ตเนี่ยเวลาเขาเรียกคุณบอลเชิญยิ้มเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันเนี่ย
เขาเรียกคุณบอลเชิญยิ้มว่าหัวหน้า เขาไม่ได้เรียกบอลเรียกไอ้บอลน้องบอลอะไรเขาไม่ได้เรียกอย่างนั้นคุณบอลเชิญยิ้มบอกเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่เชื่อข้อความที่คนคนนี้เขาส่งมาให้ นะฮะ อืม ค่ะ
แต่อาจจะจริงก็ได้คุณบอลเชิญยิ้มบอกนะฮะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
วันนี้ที่เดินทางมาเนี่ยครอบครัวของคุณโรเบิร์ต มาด้วยรถที่คุณโรเบิร์ตเขารักมากนะฮะรถยนต์คันนี้นะครับ
นี่ฮะป้ายทะเบียนก็หนึ่งกไก่พสำเภาหนึ่งศูนย์แปดเก้า กรุงเทพมหานครนะฮะก็ขับรถของพี่เบิร์ดมา